รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองนะครับ
ก็จะเป็นการเลี้ยงขอบคุณผู้ที่ปฏิบัติภารกิจ

วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

จะจัดกันแล้ววันที่ หก กันยายนนี้นะครับ
โดยเมื่อวานนี้นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งได้มีการประชุม
เป็นการประชุมเตรียมการจัดงานรวมใจ
ขอบคุณผู้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ณวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ที่จะมีขึ้นในวันที่ หก กันยายนนี้แล้วนะครับ
สำหรับตัวเลขผู้ร่วมงานในส่วนต่างประเทศ
มีผู้ตอบรับแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบหก คน
ส่วนรายชื่อผู้ร่วมงานทั้งหมดที่ลงบัญชีไว้

ตอบรับมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคุณนะ

หนึ่งร้อย คนโอ้โหถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับ โดยด้านของที่พักก็เตรียมไว้ที่พุทธมณฑล ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของยานพาหนะนะครับ
ทางภาครัฐเองมีการจัดยานพาหนะรับส่ง
มายังพระราณพระราชวังดุสิตสถานที่จัดงานเลี้ยง
รวมถึงจัดรถรับจากจังหวัดเชียงราย
และจังหวัดใกล้เคียงมายังบริเวณงานนะครับ
กิจกรรมหลักก็เน้นให้ผู้ปฏิบัติงานและทีมหมูป่าอาคาเดมี่
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระราชทานความช่วยเหลือให้ทีมหมูป่า
และก็ผู้ที่ปฏิบัติงานทุกคนนะครับ
และในงานนี้จะมีการมอบสำเนาพระราชกระแสรับสั่ง

พระราชทานแก่ผู้ปฏิบัติงานทั้งหมด
โดยจัดพิมพ์ไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน ชุด
ก็ตามบัตรที่เชิญไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ท่านนะครับ
ซึ่งเพียงพอต่อผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับ
ทีมงานก็จะเป็นการเน้นโทนสีขาวสีเขียวและสีม่วง
อย่างที่บอกไปเรื่องที่พักไม่ต้องเป็นห่วง

เรื่องของรถเดินทางไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ทางที่พักก็จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
รวมทั้งกำหนดให้สนามหลวงเป็นจุดรวมพล

มายังพื้นที่งานตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
รูปแบบของงานก็จะเป็นงานเลี้ยงขอบคุณ
แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงรัชกาลที่สิบรวมถึงสะดุดี
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับ
โดยมีการแสดงดนตรีที่สื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน
สื่อมวลชนทั้งที่เข้าร่วมงานแล้วก็ที่ไปทำข่าวนะคุณ

เพราะฉะนั้นก็ดูเดี๋ยวรอติดตามกันได้
ก็เป็นสื่อหนึ่งที่เดี๋ยวจะไปร่วมในงานเลี้ยง